เมื่อสักครู่เป็นแก๊งเพื่อนหุ่นดีกันยกแก๊ง
บ้านนี้ก็หุ่นดียกบ้านเหมือนกันนะคะ
สำหรับนางแบบร่างสูงโปร่งขายาว

คู่นี้เขาเป็นพี่น้องที่รักการออกกำลังกายเป็นอย่างมากเลย

ส่วนพี่สาวเนี่ยคุณเออัญชาลีเนี่ยลูกก็โตแล้วนะคะหกขวบแล้ว

จะบอกว่าโอ้โหสวดทรงองค์เอวเนี่ย
สองพี่น้องนี่เข้าหลักสี่กันเรียบร้อยแล้วนะคุณ
แต่ว่าหุ่นยังดียังเฟิร์มกันอยู่เลย
นี่ล่าสุดทั้งคู่ก็เลยขอเสิร์ฟความแซ่บด้วยการควงแขนไปเที่ยวทะเลคลายร้อนกันด้วยค่ะ
มาแบบทั้งวันพีชแล้วก็บิกินี่
นอนอาบแดดให้มันรู้แล้วรอดกันเลยคุณโด
หนุ่มเขาจะคิดเห็นยังไงกันบ้างนะคะ
ส่วนคุณสาวที่อยากจะมีหุ่นสวยสุขภาพดีแบบนี้
คำตอบง่ายเลยคือการออกกำลังกาย
แล้วก็การดูแลเรื่องของการกินอาหารนั่นเองนะคะ
คุณโยเนี่ยนอกจากจะเป็นการวิ่งคุณ
เขาชอบปั่นจักรยานด้วยแล้วก็ออกกำลังกายในฟิตเน็ตแบบนี้ด้วย
โอ้โหครบสูตรไม่รู้จะฟิตไปไหน

ที่สำคัญนะคุณเพชรรับความฟิตคืออะไร

ว่ายน้ำก็มาวิ่งก็มาสุดยอดเลยคุณ
ดิฉันอยากคลายข้าวขาหมูที่ทานไปเมื่อสักครู่เลย
ไปวิ่งก็ไม่ทันแล้วนะคะเออก็เป็นอีกหนึ่งไอดอลของสาวๆเรื่องสุขภาพนะคะ